นี่คือสุดยอดแห่งความระทึกในศึกกำปั้นสถานโลก
ไฟต์นี้พลาดไม่ได้ เมื่อไอเสือร้ายจากฟิลิปปินส์จีนี่บาโค
บินลัดฟ้าจะมากระชากแชมป์ ไอ บี เอฟ เอเชียรุ่นฟลายเวท
จากเอกตะวัน บี ที ยู เรือไวกิ้ง
ใครจะอยู่ ใครจะไป เรามาพิสูจน์ในศึกกำปั้นสถานโลก
คืนผืนป่าให้แผ่นดิน ศุกร์สามสิบกันยายน บ่ายสี่โมงเย็น